หลังจากทีมทำความสะอาดของบริษัทเนี่ย

แล้วเกิดอาการประหลาดเว้ย
โดยระบุว่าบริษัทได้รับว่าจ้างเข้าทำความสะอาดในที่แห่งหนึ่ง

ก็ตรงดิ่งไปห้องลูกค้าทันที
พอเปิดประตูเข้าไปปั๊บ

บอกสัมผัสบรรยากาศแล้วกลิ่นแปลกภายในห้องที่ทันที

จนกระทั่งทีมงานเริ่มทำความสะอาด

โทรมาปรึกษาบอสทันทีว่าจะเอาไงต่อไป

นี่คือตุ๊กตาคุณสัยกับดินเจ็ดป่าช้าแน่นอน

เยอะแยะ ไปเอาดินเจ็ดป่าช้า อืมแล้วไป
กลางคืนแป๊บเดียวได้ เออ ใช่ดินอะดิน
ที่แบบว่าฝัง มวลสารใช้ดินเอาแล้วก็ปั้นเป็นรูปคนเอา เขาบอกว่า

หลวงพี่เท่งสาม เดี๋ยว ปฏิเถอะไรนั่นใช่ป่ะหรือป่ะ บท ไหนใคร ไหนท่องให้ฟังหน่อย หลวง พี่เท่งสาม พี่ท่องไม่เป็นลูก อันนี้แองจี้หายพี่หน่อย ปรากฏว่าตอนนั้นเราก็ทำอะไรไม่ถูก ครับผมปฏิเท อ่า
ก็เลยส่งบทหลวงพี่เท่งสามไปให้พนักงานเป็นบทสวดไล่ผีในยูทูป
แล้วมันก็กุดคำว่ายูทูปปุ๊บมันจะก็หลวงพี่เท่งอะไล่ผีอะ
พร้อมกับบอกให้เปิดสวดบทนี้สิบนาทีผ่านไป

ก็นี่ไงไม่กินสวดยิ่งผียิ่งเข้าไงเธอ

อ๋อพี่หน่อยพี่หน่อยคน ปฏิเท เนี่ย search บทหลวงพี่เท่งสามบทสวดในตำนานเนี่ย อ่าฮะ

ก็หมายถึงว่าเมื่อกี้ยิ่งสวดผียิ่งเข้าไง
ก็ไม่ได้นี่มันเป็นบทสวดที่แบบเขาคิดขึ้นมาเองอะไรอย่างนี้

รีบกลับมารดน้ำมนต์ทันทีสิจ๊ะ
ส่วนเรื่องงานเนื่องจากรับปากลูกค้าไว้แล้ว
เรามีทีมงานพร้อมปะทะอยู่แล้วขอเวลาสองวัน

รอบนี้จะจัดชุดใหญ่เข้าไปคอยดูแลเลย
ก็คือจะมาสวดถึงที่เลย

เราเสี่ยงทุกรูปแบบอย่าต่อรองราคาเราอีกเลย
บางทีมีคนตายก็บอกมาเจอทุกรูปแบบอยู่แล้ว
บิ๊กคลินิ่งบางทีเจออย่างนั้นจริงไปฟังเสียงเขาหน่อยฮะ
ตั้งสติได้ก็กลับไปทำงานใหม่ไปดูดฝุ่นตรงหัวเตียงใหม่
เขาก็ยังก้มมาแงนหน้ามาใส่หน้า
เป็นร่างผู้ชายร่างผู้ชายตัวยังใหญ่เลย

เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเลย
ตั้งแต่เกิดมาจากท้องแม่ท้องแม่น่ะเพิ่งเคยเห็น
ครั้งแรกก็โดนเลย

ก็ถึงบอกว่าเมื่อกี้สวดไปสวดมาผียิ่งเข้า

สั่งหมูกระทะมากินเลยอย่างนี้นะครับ

อืมนะต้องมีพระหรือว่าคนที่แบบมา

อาจจะมาสวดให้สวดถอนออกอะไรอย่างนี้ครับ